เอ้าเรื่องนี้เป็นทุกข์ของชาวปากช่องนครราชศรีมา
นะครับคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งถือไม้ยาวทีเดียว
แล้วคอยไปไล่ตีลูกเขาหลานเขา
ไปตีนักเรียนไปขู่คนเดินถนนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยฮะชาวบ้านก็ทนไม่ไหวนี่นี่นี่นี่นี่นะฮะคือไปขู่ขอตังค์น่ะ เออไปขู่ขอตังค์ไปตีขอตังค์เขาไอ้นักเรียน ค่ะ
ก็กลัวสิครับ นี่ฮะชาวบ้านแอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ ผู้ชายที่อยู่ทางซ้ายเป็นนักเรียน ส่วนผู้ชายที่อยู่ทางขวาถือไม้ยาวๆเนี่ย คือจะมาดักขู่นักเรียนแล้วคนที่เดินผ่านไปผ่านมา พี่ขอตังค์หน่อยดินี่แบบนี้ ส่วนใหญ่นะครับก็จะนักเรียนก็จะให้ไปเพราะกลัวจะถูกทำร้าย คลิปนี้แม่บ้านคน
พอดีเจอผู้ชายคนนี้กำลังจะขอตังค์น้องคนนั้น น้องไม่รู้อะไรก็เอาให้ไป
จากนั้นน้องก็ไม่ได้เดินไปโรงเรียนเลยคิดว่าน้องน่าจะกลับบ้าน
ส่วนลูกชายของเธอนะกลัวมากเวลาเดินผ่านผู้ชายคนนี้ชอบดักขอตังค์
บางคนก็ขี่รถผ่านมันเอาไม้กั้นรถซะงั้น
เออเอาไม้กั้นรถซะงั้นเพื่อขอตังค์

ดูแลชาวบ้านหน่อยเถอะดูแลชาวบ้านด้วยกัน
เอาคนนี้ไปดูแลหน่อยเถอะ นะฮะโอ้โหสร้างความเดือดร้อนครับ ครับ อืม